คุณผู้ชมฮะมาอัปเดตเรื่องนี้กันหน่อยนะคุณอาริยาต้องเล่าเรื่องนี้หน่อย
เรื่องของน้องหมาคุณจำได้ไหมที่ถูกรถทับ
ในห้าง ของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยค่ะเนี่ยภาพนี้เลย เนี่ย เนี่ยฮะ
น้องมันนอนน้องหมานอนอยู่ เขาบีบแตรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับ
ดูสิโอ้โหคือเนี่ยทับไปเลยอะค่ะ เขาพยายามจะค่อยค่อยขับมา
เพื่อเบียดให้น้องหมามันออกไป แต่สุดท้ายน้องเหมียวน้องหมามันไม่ได้ออกไปเหมือนกับ
เหมือนกับเขาจะดันแล้วดูสิสภาพเป็นแบบนี้
เหมือนกับมีชักชักนิดนึงด้วยนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เราก็ตาม
มันเป็นอะไรหรือเปล่า มันตายไหม น้องหมาตัวนี้เนี่ย เออครับ
ชื่อว่าเจ้าขาวค่ะจริงเจ้าขาวเนี่ยเป็นหมาห้าง
ฉันใช้คำนี้เลยนะมันอยู่ตรงนี้มาเป็นสิบปีแล้วคุณ
ทุกคนรักเจ้าขาวนะคะตอนนี้มีผู้ใจบุญ
มีพนักงานของห้างเนี่ยเขาเอาเงินใส่ซองร่วมกันลงขัน
เพื่อที่จะพาเจ้าขาวเนี่ยไปหาหมอ ทีนี้คุณหมอเนี่ยเอ็กซเรย์ดูแล้ว
เจ้าขาวไม่ได้กระดูกหักนะคะเบื้องต้นเนี่ยก็ฉีดยาพวกแก้ปวด
แก้อักเสบให้ พวกยาลดปวดต่างๆยาบำรุงกระดูกอะค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกเจ้าขาวอายุเยอะแล้วมากกว่าสิบปี
พอโดนรถทับแบบนี้การขยับตัวก็เลยมีปัญหา
ทีนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรดูสิทุกคนดูแลเจ้าขาวหมดเลย
ตอนนี้มันยังเดินไม่ได้นะแล้วสภาพที่มันนอนอะ
นอนก็เหมือนกับว่ามีคนเอาอาหารไป ป้อนไปป้อน ให้กับเจ้าขาวได้กิน ครับ เออ
ต้องช่วยดูแลกันนะ ใช่ค่ะแล้วมีคลิปนะคุณอันนี้เนี่ยเห็นไหม
มันนอนอยู่แล้วก็ป้อนป้อนอาหาร รวมถึงเขากลัวยุงกัด ครับ
พี่รอปภนั่งเฝ้าเลยค่ะแล้วก็มีมุ้งน่ะครอบเจ้าขาวเนี่ย
แบบนี้เอ็นดูค่ะทุกคนรักเจ้าขาวนะคะ
ถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังว่า
เห็นเลยว่ารถคันนี้ที่มาเขาบีบแต่ครั้งหนึ่ง
เจ้าขาวมันลุกแบบช้าไงอยู่ดีก็ทับไปเลย
แล้วคนบนรถไม่ลงมาดูนะแค่ชะลอรถแล้วก็ขับไปเลยค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกเจ้าขาวจริงไม่ใช่หมาดุเลย
เป็นหมาเจ้าตัวเมียนิสัยดีทุกคนรักนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าทางกฎหมายจะทำยังไง
ถ้าเกิดว่าไปแจ้งความเจ้าหน้าที่เขาจะดูไงว่าคนขับรถอะ
อยู่ในระยะที่มองเห็นหรือเปล่า แล้วมีเจตนาที่จะทับหมาไหมเออ

แต่ว่าไม่ยอมลงมาไล่มันเองหรือว่าเบี่ยงเอาก็ได้นะฮะ